เอาล่ะคุณผู้ชมครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูพ่อค้าขายข้าวโพดคั่วตามตลาดนัด

เพราะว่าสามารถผลิตเครื่องคั่วข้าวโพดได้เอง
แล้วก็นี่คือเจ้าของแล้วก็เป็นหน้าตาของเจ้าเครื่องคั่วข้าวโพด
ที่นายบุญแทนมะลิทองชาวตำบลรำมศักดิ์อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
เป็นผู้ผลิตขึ้นมาด้วยความสามารถของตัวเขาเอง
ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับ
นายบุญแทนเปิดเผยว่า ตนเองเนี่ยมีความรู้เพียงแค่ชั้นป สี่ เท่านั้นนะครับ
แล้วก็มีอาชีพขายข้าวโพดคั่วตามตลาดนัด
เมื่อก่อนใช้เตาถ่านและไม้ตระแกงลวดคั่วข้าวโพดมานานกว่าสิบปีแล้ว
สมัยก่อนคุณเคยเห็นไหมซึ่งฉันเคยเห็นตามงานวัดสมัยก่อนตอนเด็ก

ใช่แล้วคือแบบนั้นมันแบบเก่าแล้วไงแล้วมันก็ใช้แรงมาก
ทีนี้จะทำยังไงดีล่ะเพื่อผ่อนแรงไปด้วย
ก็เลยลองคิดค้นขึ้นมาสุดท้ายผลิตเป็นเครื่องคั่วข้าวโพดแบบยุคใหม่
ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ได้อย่างทันสมัย ก็ใช้เตาแก๊สต่อเข้ากับตู้ที่มีหม้อเนี่ยนะครับ
ทำเป็นเครื่องคั่วข้าวโพดอยู่ข้างในตู้กระจกนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญง่ายเลยพอจะใช้งานก็เติมข้าวโพด
เนยแล้วก็น้ำตามสูตรแล้วก็เปิดแก๊สไปด้วย
เครื่องใช้เวลาทำงานประมาณสักห้านาทีเท่านั้นแหละครับ

มันก็คั่วข้าวโพดมันก็จะเป๊ะเด้งออกมา
สุกไงแล้วก็ดีดออกมาทานได้
เมื่อกี้ผมพูดเล่นนะแซวเล่นนะคุณพี่
แล้วก็บอกเลยว่าสูตรของพี่เขารสชาตินี่สุดยอด
ที่สำคัญกลิ่นของมันหอมกลุ่นเตะจมูกมาก
คือแค่เดินผ่านมันไม่ได้กลิ่นอยู่แค่ในตู้กระจก
กลิ่นมันโชยออกมาข้างนอกเรียกลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะครับ
ที่สำคัญตอนนี้พี่แกครับโอ้โหจดลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
และที่สำคัญทำขายเอาด้วย
ขายนะครับเครื่องหนึ่งราคาเครื่องละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
แล้วแต่ขนาดเลยแล้วแถมช่วงนี้
ถ้าซื้อเลยนะครับแถมให้อีกแถมอะไรไปเลย
ข้าวโพดให้ฟรีหนึ่งกระสอบ
วัตถุดิบในการทำข้าวโพดคั่ว

เอาไปทำไมเอาไปลองทำก่อน
ไปฝึกทำไปฝึกทำพอทำได้ที่ได้สูตรที่ดีรสชาติอร่อยแล้ว
ก็ค่อยเอาไปขายนั่นเองนะครับแล้วจริงมีรสชาติอื่นด้วยไหมคุณชนะ
มีประมาณสิบรส รสหวานรสเค็มรสชีสรสปาปริก้ารสบาร์บีคิว
แล้วก็รสสไปซี่อุ้ยมีครบเลยไม่มีมีลดราคาไหมอะ
โอ้โหนี่ไงลดราคาถ้าซื้อเยอะเขาอาจจะลดให้

ก็ว่ากันไปนะน้องใบตองนะ

ทำไมอะ มันถูกนะยี่สิบบาท
ถ้าหากว่าซื้อสามถุงคุณผู้ชมครับ
ขายเพียงราคาละห้าสิบบาทเท่านั้น
ถุงละยี่สิบ สามถุงห้าสิบเอามาสามถุงเลย

เอา เป็นหน้าที่ของเราอีกแล้ว
เอาล่ะคุณผู้ชมครับใครที่สนใจนะครับเครื่องคั่วข้าวโพด
ก็โทรไปสอบถามกันได้ผมขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้วนะครับ
ก็ถ้าจะไม่เอาไปขายเอาเก็บเอาไว้ที่บ้าน
กินเองเพลินดูหนังก็สบายใจดี
ไม่ต้องไปโรงภาพยนตร์อยู่ที่บ้านก็ทานได้ด้วย
ราคาก็ไม่แพงไปลองสอบถามกันดูนะครับ

แบบคิดค้นเรื่องของเครื่องมือในการทำมาหากินนะ
เป็นการสร้างโอกาสให้กับคนอื่นต่อไปที่สนใจกันด้วยนะคะ